แม่บ้านประจันบาน

ถ้าป้าอยากพาพ่อไปเที่ยวเนี่ยนะฉันขอแนะนำนี่เลย
แถวๆวัดสระเกศเลยแถว
แถวนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเมืองสถาปัตยกรรมโบราณที่สวยมากๆเลย
บรรยากาศก็ดี ถ้าเธอพาพ่อไปเนี่ยพ่อมีปลื้มชัวร์

ก็อยากรู้แล้วสิว่าจะเป็นสถานที่ไหน

ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
จ๊ะเอ๋มิ้นมารายงานตัวค่ะคุณผู้ชม
และในวันนี้นะคะแน่นอนค่ะมินก็มีที่พักหลักร้อยมานำเสนอนะคะ
ราคาเป็นกันเอง และยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญอย่างวัดสะเกตนั่นเองโห
ย่านนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นย่านเก่าแก่มากเลย
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในเป็นยังไงก็ตามมาเลย
อย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้กับวัดภูเขาทอง
หรือว่าวัดสะเกตนั่นเองค่ะ ก็คือเดินออกไปนะคะ
จะเจอกับวัดเลยค่ะ แล้วที่ชอบมากๆด้านหลัง โอ้โห
เก๋มากๆเลยค่ะ ก็คือเขาจะแกะสลักปูนนะคะ เป็นรูปวัดภูเขาทองเลยค่ะ
แหมแค่ด้านหน้าเนี่ยยังเก๋ขนาดนี้มินว่าตอนนี้เข้าไปดูห้องพักกันเลยดีกว่าค่ะ
แหม อ่าแล้วก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับห้องพักห้องนี้บอกชื่อก่อน ชื่อก็ไทยๆค่ะ ชื่อว่า
สังเกตได้ค่ะว่าจะมีเตียงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตียงเลย และห้องนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ เห็นหน้าต่างนั้น
ไหม นี่
ภูมิใจนำเหนอนำเหนอมาก

ก็คือเป็นห้องที่สามารถมองออกไป
เห็นวิวค่ะ เป็นวัดภูเขาทองได้เลย
สำหรับห้องดาวเรืองค่ะ

แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้

โอ้
และอันนี้นะคะก็เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ

ห้องนี้นะคะถือว่าเป็นห้องใหญ่มากเลย

มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ห้องนี้เป็นห้องที่เห็นวิว
วัดภูเขาทองได้ใกล้ที่สุดเลย

แบบว่าพื้นที่นะคะ
ที่สามารถนั่งเสริมสวย
ทาครีมหรือว่านั่งทำงานตรงโต๊ะทำงานแห่งนี้
มีทีวีในตัว มีตู้เย็น

คือห้องนี้เรียกได้ว่าครบมากๆเลยนะคะ
ที่สำคัญนี่ มองไปทางนู้นตื่นเช้ามา
คือแบบชงกาแฟ กินกาแฟ

เห็นวัดภูเขาทอง โอ้โห ชิลสุดๆเลยล่ะค่ะ
ตกแต่งสไตล์เรียบๆง่ายๆค่ะ ดูโล่งสบาย เหมือนพักอยู่ที่บ้านเลยล่ะค่ะ
อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชม อุ้ยกำลังหลับเพลินเลยอะ
ห้องนี้คือแบบมันดีมากเลยค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ

เป็นชื่อเกี่ยวกับดอกไม้หมดเลย
นี่ แล้วบันไดขึ้นก็แบบว่ากิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะ
สำหรับคนที่จะขึ้นไปนอนชั้นสอง ก็สามารถขึ้นไปได้คือเตี
ยงลักษณะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ก็คือ ตรงเอ่อหัวเตียงก็จะมีไฟไว้อ่านหนังสือนั่นเอง

คือจะบอกว่ามันเป็นห้องน้ำรวม แต่ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน

ราคานะคะของห้องสปาห้องนี้นะคะ ต่อเตียงคนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น

และนี่นะคะก็เป็นห้อง mix dorm อีกแบบหนึ่งนะคะ

อยู่ใต้เตียงเหมือนกันทุกแบบเลย
ทุกห้องทุกสไตล์ก็จะมีลิ้นชักไว้เก็บของใต้เตียงนะคะ ก็ถือว่า
เป็นการใช้พื้นที่อย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะ ราคาต่อคน ห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง
แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งแต่ละห้องก็คือจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลย
อันนี้ก็จะมีแบบว่าชั้นวางของมีเก้าอี้ให้สามารถแบบว่า
มานั่งอ่านหนังสือได้หรือว่าเอาของมาวางตรงนี้ได้นะคะ
ราคาเบาสบายนะคะ แถมที่พักเนี่ยก็สะดวกสบายสะอาด
ใครที่มาพักที่นี่เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นสิริมงคลมาก
เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญอย่างวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเจ๊ปุยฝ้ายเจ๊แอร์อยากจะมานอนพักที่นี่หรือเปล่า
แต่ว่าตอนเนี้ย ขอตัวไปนอนพักก่อนนะคะ
มันเก๋มันดูดีมากๆ แถมราคามันก็โอมากๆเลย
เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะยู
ถูกมากแล้วก็แบบโอ้โหดูสิการที่เราได้ได้ไปนอนใกล้ๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อย่างวัดภูเขาทองเนี่ยนะเป็นสิริมงคลกับชีวิตมากๆเลยนะ

เปล่าบ้านไม่ได้อยู่แถวนั้นแต่ว่าจะไปนอนตรงนั้นเพราะว่าจะได้ไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เผื่อจะขอให้เจอผู้ชายในฝันสักที ขอให้เงินทองไหลมาเทมาการงานไม่ขาดสาย โอ้โห

แหมทำบุญแค่ยี่สิบขอซะเยอะเชียว
โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะคะ เราไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
แล้วช่วงหน้ากลับมาต่อกันกับของอร่อยหลักสิบค่ะ